คนที่ตั้งคำถามต่อนโยบายนี้คือท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านถามว่า

หรอก นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรีต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ก็ต้องถามว่าเอาเงินจากที่ไหนล่ะ
ถ้ามีเงินมันก็โอเคละเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ใช่แล้วเอามาตัดให้เห็นกันเป็นช็อตต่อช็อตเลย

เอาเงินจากไหนล่ะ แต่นายกบอกนะถ้ามีเงินก็ทำได้

เป็นดราม่าหลังจากพักเพื่อไทยประกาศนะครับ
บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะเพิ่มค่าแรงหกร้อยบาทต่อวัน
ไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ
ที่ตั้งคำถามว่าทำได้จริงเหรอทำได้จริงเหรอนะครับ
คนที่ถามคือเจ้ากระทรวงแรงงานตอนนี้เลย
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
โพสต์เดือดเดือดไหมดอมน้ำแข็ง

จะหาเสียงอะไรก็ควรคำนึงถึงหายนะทางเศรษฐกิจด้วย
อย่าหาเสียงเพราะนึกสนุกแบบนี้
เพราะสิ่งที่พูดออกมา
มันเหมือนโยนระเบิดเวลาให้เจ้าของกิจการ
แต่ตัวเองได้คะแนนเสียงคุณผู้ชมด้วยความเคารพและเป็นธรรม
ย้อนกลับไปสมัยพักพลังประชารัฐหาเสียง

จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ได้สี่ร้อยเป็นเบื้องต้น
สูงสุดให้ได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
ปัจจุบันขึ้นมาได้ สามร้อยสามสิบ บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาท

เอาล่ะมาดูท่าทีของกกรคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันนาย
สนั่งนายสนั่นอังอุบลกุลนะครับประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ท่านไม่เห็นด้วยกับหกร้อยบาทครับ
บอกโอ้โหเดี๋ยวมันจะส่งผลให้ต้นทุนภาคธุรกิจสูงขึ้นกว่าเดิมนะเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ล่าสุดคุณแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแก่นำพรรคเพื่อไทย

คือประกาศไปวันก่อนพอวันรุ่งขึ้นต้องรีบแถลงข่าว
ชี้แจงชี้แจงไปฟังเลยดีกว่า
เราไม่ได้บอกว่าเราจะเอางบประมาณมาใช้
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของงบประมาณนะคะ

ที่เราจะทำให้เศรษฐกิจทั้งประเทศดีขึ้น

วันนี้ค่าแรงเป็นหกร้อยบาทยังไม่ได้
เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีค่ะ

มันเดือดร้อนแน่เราไม่สามารถที่จู่
เพื่อไทยรัฐบาลปุ๊บขึ้นหกร้อย

อันนี้คือการใช้งบประมาณธรรมชาติของเศรษฐกิจ
เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นในภาพรวม
ทุกส่วนจะได้รับประโยชน์ค่ะ
ก็เราก็เห็นนะนะหลายพักทุกพักแหละ
มีนโยบายออกมา ทำได้ก็มีทำไม่ได้ก็เยอะนะครับ
หรือว่าทำได้แล้วมีปัญหาก็มีอย่างอะไรล่ะ
กัญชาของภูมิใจไทยนะ ทำได้แต่ก็ ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหาตามมา ค่ะ ทำได้อืม
คุณผู้ชมครับหลังการแถลงข่าวสื่อมวลชนสักถาม
ถึงเรื่องการแข่งขันทางการเมือง
หากจะต้องลงสนามต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถามคุณแพทองทานเนี่ยนะคุณแพทองทานตอบยังไง
คุณแพทองธารบอกว่าพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
มาช่วงเวลาหนึ่งแล้วประชาชนดูออกว่าทำดีหรือไม่ดีอย่างไร
ประชาชนดูออกและประชาชนจะเป็นคนเลือกเอง
เราก็ทำหน้าที่วางนโยบายของเราหมายถึงพรรคเขาเพื่อไทยนะ
จะทำให้เต็มที่ส่วนเรื่องเกมการเมือง
คุณแพทองธารบอกว่าเธอไม่ถนัดในการต่อสู้เรื่องเกมการเมืองครับ